ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
นายจ้างขึ้นมาปั้มวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาประมาณสิบโมงกว่า
แล้วก็โทรแจ้งกับเอเย่นเอเย่นก็พาออกจากโรงงานอย่างเร็วเลย
อย่างกระชั้นชิดเลยระหว่างนั่งรถมาเนี่ย
ทางเอเย่นก็บอกว่าไม่ต้องเข้ากรมแรงงานหรือจะเข้ากรมแรงงาน
ถ้าเธอเข้ากรมแรงงานเนี่ยเธอไม่มีหลักฐานเธอไม่สามารถไปฟ้องร้องเขาได้
เขาฟ้องเธอกลับเธอจะไม่มีค่าเสียหายให้เขานะ
เธอต้องมาติดคุกอยู่ที่ไต้หวันนะ
คุณประนอมร้องผมมานะครับเจ้าหน้าที่ก็เต้นกันใหญ่เลย
บอกว่าเรื่องนี้ทำไมไปร้องกับทนายสงกรานต์
มีคนไทยสาวไทยหลายคนถูกนายจ้างกระทำลักษณะนี้ หลายที่
ปรากฏว่าร้องเรียนไปแล้วก็เงียบ
เมื่อ เรื่องของคุณประนอมกลายมาถึงหูนายสงการแล้วก็กลายเป็นข่าว
มีการโทรไปต่อว่าจากเจ้าหน้าที่ที่นั่นหรือเปล่าคะ
อันนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้ต่อว่านะผมก็เช็คไปที่ส่วนที่สนรไทเปเหมือนกันนะครับ
เขาก็ไปดูแลช่วยเหลือแล้วก็มีภาพที่ยืนคู่เคียงกันอย่างให้กำลังใจ
แล้วก็คุณประนอมก็ได้ขอบคุณ ที่ทางน้องๆสนล ที่เป็น ทูตอยู่ที่นั่นไปให้ความช่วยเหลือนะครับ ค่ะ
ข้องใจอยู่เรื่องหนึ่งค่ะที่ฟังท่านอะไรนะ

ที่เขาบอกว่ามีสามทางให้เลือกนั่นไม่ใช่ความจริงค่ะ
ไม่มีทางให้เลือกเลยค่ะมีแต่มาบอกว่าให้ไปทำงานรอไหม รอรอคดีไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุยกันต่อตั้งแต่วันพุธนะคะที่เราต่อสาย
วันนี้เธอกลับมาแล้วช่วงสายๆนะคะที่สนามบินแล้วก็มีความวุ่นวายพอสมควรนะคะ
ข่าวเรื่องนี้ยังไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทนายสงกรานต์เนี่ยได้รับมาจากทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะคะ
แล้ววันนั้นเราก็ได้ต่อสายคุยกันสั้นๆกับทางกระทรวงแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานก็ต้องได้พื้นที่ในการชี้แจงนะคะ
เพราะก็ทั่วไปค่ะคุณผู้ชมเราฟังทางไหนเราก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ
วันนี้สองท่านมาพร้อมกันอีกครั้งนะคะทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และอีกหนึ่งคนที่นั่งใกล้ดิฉันที่สุดนะคะแรงงานไทยในไต้หวันคุณประนอมอินตะแสนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่าเอาเอาเบื้องต้นก่อนค่ะ เห็นเขียนในโซเชียลมีเดีย ครับ
วุ่นวายอะไรคะเขาก็กลับมาแล้วนี่
คืออย่างนี้ครับวุ่นวายแม้กระทั่งสายการบินนะจะไม่บอก
ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยได้มีการปรับปรุงพัฒนา เรื่อง
เนี่ยนะครับเกิดจากที่เขาเนี่ยถูกกระทำจากนายจ้างเมื่อวันที่
ด่วนหนึ่งเก้าห้าห้า เป็นสายด่วนรับร้องทุกข์แรงงานไทยที่ไต้หวัน นะครับร้องทุกข์วันที่ยี่สิบแปดพฤษภา ก็เอารถมารับเขาไปอยู่ที่โบสถ์ อืม อืม ค่ะ อะอันนี้เรื่องที่วันนั้นทนายสงกรานต์เล่าให้ฟังแล้วก็ คุณประนอมก็เล่าครับ
แต่เดี๋ยวก่อนคือตกลงเมื่อเช้านี้มันมีอะไรวุ่นวายที่สนามบินคุณประนอม
คือมีคนเข้าไปรับค่ะก็ไม่ทราบว่าตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นหน่วยงานไหน
เขาเข้าไปรับเขาเข้าไปสอบถามอะไรอยู่

คือที่ที่กำลังจะเอากระเป๋าออกจากไปรอเอากระเป๋าอะค่ะ
เพราะที่ฉันเห็นตอนที่เป็นภาพข่าวภาพข่าวนี่คือตอนทนายสงการให้สัมภาษณ์ด้วยกันแล้วอะ
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นคือก่อนเจอทนายสงการเจอ ใครบ้าง ก่อน
เขาบอกว่าถ้าเป็นทางกรมแรงงานจากที่นี่เขาเข้าไปรับเข้าไปดูแล

เขาเข้าไปเขาบอกเขาก็บอกว่าเขามาจากกรมหน่วยงาน

จนผมเห็นผิดผิดผิดปกตินะครับ ขออนุญาตครับ ก็เลยจะให้ทางพันตำรวจโทเอกบดีศรีสุระ
ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ซึ่งเพิ่งเกษียณเนี่ยนะครับ เตรียมไปแจ้งความ
ปรากฏว่าเดินออกมาก็มีเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบมาสี่คน
บอกว่าไปรอรับคุณประนอมถึง ที่รับกระเป๋าเลย

เดี๋ยวนะคะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าเราจะว่ากันคือมันเป็นข่าวแล้วมันเป็นข่าวแล้วมันเกี่ยวกับหน่วยงานเขาปุ๊บ
คือถ้าเขาจะอำนวยความสะดวกโดยการให้เจ้าหน้าที่ไปรอรับนี่ดิฉันไม่สงสัยนะ
จริงรอนอกประตูเหมือนพวกผมก็ได้ ทำไมต้องไปรอถึงที่อะ
อันนั้นเราตั้งข้อสังเกตเราสงสัยเขา
ต้องบอกว่าญาติพี่น้องเข้ามากันเป็นสิบสิบคนรออยู่หน้าประตู ค่ะ
แต่นี่ไปรับพิเศษถามว่าเคสอื่นๆ ขอให้เป็นแบบนี้นะครับ
เคสอื่นๆทั่วประเทศที่แรงงานไทยเนี่ย มีปัญหา อะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ไปรับถึงงวงช้างหรือที่รับกระเป๋า

เขาพูดอะไรกับคุณประนอมล่ะคะเจ้าหน้าที่
เขาก็บอกว่าถ้ายังไม่ได้แจ้งเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ให้ไปแจ้งกับ หน่วยงานที่จังหวัดได้
ว่ายังขาดเหลืออะไรมั่งที่ยังไม่ได้แจ้งเขา

ถ้ามันช้ามาเกือบเกือบชั่วโมงที่ทนายสงการบอกเนี่ยมันต้องคุยกันหลายเรื่องนะ
คืออย่างนี้ครับ คือคุณประนอมเขาก็ไม่ทราบ เข้าไป
ใช่ เพราะว่าผมเนี่ยไปร้องต่อท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

เข้าไปดูความเรียบร้อยดูความปลอดภัยของคุณประนอม
พอรู้ว่าจะบินมาวันนี้ เขา เด

และเขาก็ไป เจอเจ้าหน้าที่บังเอิญพอดี อ๋อ
เดี๋ยวนะทำไมมันดูเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้คะทนายสงการ
ไม่ครับก็คืออย่างนี้ฮะ เมื่อที่เราร้องว่าเป็นไม่ ใช่อ้อ
จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว

เดี๋ยวดิฉันให้มาเล่าขอนิดเดียว
คือตกลงแล้วตัวเครื่องบินเที่ยวบินกลับเวลาบินกลับเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า
ทนายสงการแบบบางทีพอพูดดิฉันก็คล้อยตามนะ
แต่ต้องแย้งไว้ก่อนนะว่าเราสงสัยเขามากไปป่ะคะ

เราสงสัยกระทรวงแรงงานสงสัยนายจ้างเรื่องตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินอะไรมากไปหรือเปล่าคะไม่มีอะไรผิดปกติอะไม่
ไม่ค่ะไม่ไม่ได้คิดว่าสงสัยมากไปคือการกระทำของเขามัน ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่เกิดความยุติธรรมแก่เราอะเข้าใจไหมคะ
แต่เขาก็คือพอมีเรื่องเขาให้กลับมาเร็วนะคุณประนอมเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็ไม่เข้าใจทั้งที่ก่อนหน้านี้พยายามให้เราจะทำงานอยู่ที่นั่นอย่างเดียว
ไม่เคยบอกว่า คุณประนอมต้องการมีจุดประสงค์ที่จะกลับบ้านไหมกรมแรงงานไม่เคยบอกเลย
ที่เขาบอกว่าเขามีสามทางให้เลือกมันก็ไม่ใช่ความจริงเลย
นั่นคือตั้งแต่โฟนอินวันนั้นที่พูดไว้ท้ายรายการ
ใช่ค่ะเขามีแต่บอกว่าทำงานไปด้วยแล้วรอคดีไปด้วย มันจะได้มีเงินกลับบ้านด้วย
เขาก็พูดมามันก็พูดถูกถูกต้องแต่พอมีการเปลี่ยนนายจ้างปุ๊บ
มันไม่ใช่คำพูดเดิมแล้วอะพอพอพอมีการเปลี่ยนนายจ้างปุ๊บเนี่ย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
หน่วยงานเขารับผิดชอบแค่ว่านายจ้างจ่ายเงินคุณไม่ครบ
หรือว่านายจ้างจ่ายโอทีคุณไม่ถูกต้อง เรารับฟ้องเรื่องนี้
แต่ทางลวนลามอะไรพวกนี้ไม่ใช่หน่วยงานเขา

แล้วเรื่องตัวเครื่องบินเวลากลับเที่ยวบินกลับนี่มันมีปัญหาอะไรคะ?

แม้กระทั่งเดินทางกลับวันรู้แต่เพราะวันกลับ
แต่สายการบินไหนก็ไม่บอกเวลากลับก็ไม่บอกบอกว่า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเช้าเนี่ยจะรู้เอง

ก็นี่ไงฮะคือหนึ่งคืออย่างนี้ครับวิธีจับโกหกไม่ยาก
คือเขาบอกมาปุ๊บผมโพสต์ทันที
และหลังจากนั้นเนี่ยมันมีปฏิกิริยาว่า
เอาพาสปอร์ตมาให้ บอกสายการบินบอกเวลา

คุณจอมขวัญครับเพื่อความเป็นธรรมนึกถึงหัวอกผู้หญิงไทยที่ไปอยู่ต่างแดน
เหตุเกิด ยี่สิบเจ็ด แจ้งความ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพัน
อยู่ที่โบสถ์ทำงานที่โรงงานแห่งใหม่อิเล็กทรอนิกส์เมื่อวัน ที่ สี่สิงหา อ่า อ่า
แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบห้าห่างกันกี่วันครับ
เดี๋ยวเอาทีละเรื่องนะ ตกลงเรื่องตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินกลับเวลากลับเนี่ยรู้เมื่อไหร่คะ ครับ
รู้เมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้
รู้เมื่อวานนี้คนที่ดำเนินการให้เราไม่ว่าจะเอาตัวเครื่องบินมาให้พาสปอร์ตมาให้

เอเย่นเอเย่นของนายจ้างใหม่ค่ะ

ไม่ได้ถามนะแล้ววันนี้ที่กลับมาเนี่ยตอนเช้าก่อนจะขึ้นเครื่องกลับมา
ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรผิดปกติอีกไหมเท่าที่เราสังเกตค่ะ

เดิมทีแล้วนะครับ นิดนึงนะครับ
ก่อนหลังจากที่ทราบข่าวว่าผมโพสต์เนี่ย ค่าตั๋วเครื่องบินต้องจ่ายเองนะครับ
แต่พอมีข่าวขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้ว

ใช่ค่ะ ยังไงคะใครใครบอกให้จ่ายเองคะ
คือทีแรกเนี่ยคุณ ตัว ทอเนี่ย เขาโทรมาเขาบอกว่า อย่าไป เอ่ยชื่อเขาเออ
ตอนนี้คุณประนอมมีจุดประสงค์ที่จะกลับบ้านอย่างเดียวใช่ไหม
ก็คือบอกใช่ค่ะต้องมีจุดประสงค์ที่จะกลับบ้านอย่างเดียว
เอาเป็นว่าเราจะจักจะจะหักค่าแรงคุณจากเอ่อที่คุณทำงานอยู่นะ
ปัจจุบันนี้ไปซื้อตั๋วเที่ยวบินกลับให้คุณนะ
ตอนนั้นเราก็บอกโอเคเอาอย่างนั้นก็ได้
เพียงแค่ให้เราได้กลับบ้านเท่านั้นพอ

คือถ้าจะกลับบ้านต้องหักจากค่าใช้จ่ายของเจ้าตัวเอง
ต้องเข้าใจว่าเขาเนี่ย
ถูกกระทำยี่สิบเจ็ดพฤษภา
เสร็จแล้วเขาก็ว่างมาโดยตลอดนะครับ
เพิ่งมาทำงานโรงงานใหม่วันที่สี่สิงหาคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
แล้วกลับเนี่ยวันที่
แสดงว่านายจ้างคิดเงินตั้งแต่วันที่สี่สิงหา
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา

เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อนิดนึงได้ไหมครับ
หลายคนสงสัยเหลือเกินว่าไอ้หนึ่งเก้าห้าคืออะไร

เพื่อความเป็นธรรมจะได้รู้ว่าคืออะไรเกิดขึ้น
นี่คือเบอร์ที่คุณประนอมโทรแจ้งตอนเกิดเหตุ

จะได้รู้ว่าไอ้หนึ่งเก้าห้าที่โฆษณา

มันมีจริงหรือเปล่า ถ้า

สายด่วน ค่ะทีนี้คุณประนอม

เกิดเหตุช่วงปลายเดือนพฤษภาคม

เบอร์ที่ใช้คือหนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าห้าห้าคือถูกต้อง

เป็นเบอร์ของช่วยเหลือแรงงานไทยในไต้หวัน
แรงงานไทยในไต้หวันจะรู้จักหมดทุกคนหนึ่งเก้าห้าห้า
คนรับสายเป็นเป็นคนไทยไหมพูดไทยไหม พูดไทย
คนไทย ทั้งนั้น ผู้ไทย บอกอย่างนี้คือเรียนเข้าใจถูกไหมว่า
เขาคือ เขาเป็นข้าราชการไทยหรือเปล่าอะเอางี้เอางี้
เรารู้เรารู้ขนาดนั้นไหมหรือเขาเป็นใคร

คือ เวลาแรงงานเดือดร้อนเนี่ย เขาจะโทรไปหนึ่งเก้าห้าห้า ใช่ อ่า
ที่ที่ฉันถามเพราะว่ามันมีผลนะว่าเราเข้าใจถูกไม่ถูก
สำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ถูกไหม ครับแต่อย่างนี้ครับเพื่อเห็นภาพ
คือเวลาคนเดือดร้อนความทุกข์เหมือนกับโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเมืองไทยเนี่ย
เขาคงไม่รู้หรอกว่าคนที่รับหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นใครแต่หนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ย
รับเรื่องเสร็จปุ๊บนะฮะ เขาก็จะประสานไปที่หน่วยงานที่อ้างว่านะครับ
รับเรื่องวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ผมถามว่าคุณประนอมก็ไม่เคยร้องเรียนกับหน่วยงานของเขา
และคุณรู้ได้อย่างไรว่าเกิดเหตุกับคุณประนอม
ทีนี้เดี๋ยวเรียนขอฟังเท่านี้ก่อนนะ

คือคนซึ่งรับผิดชอบงานที่นู่นเลยนะคะ
ก็คืออัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานสำนักงานแรงงานไทเป
คนนี้จะตอบได้ทั้งหมดว่าเรื่องเนี่ยเข้าใจกันผิดหรือเปล่า

เราคุยกับคุณรัฐวันวอลช์นะคะคุณผู้ชมคุณรัฐวันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ณัฐวรรณค่ะจากจากไทเปค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านข้ามประเทศเลยนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาสงสัยต้องให้มาชี้แจงได้เวลาเต็มๆกับเราบ้างนะคะ
เอาเบื้อง ต้นก่อนเลยนะคะ คือข่าวนี้ มันมีข้อมันมีข้อสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่แรงงานไทยที่ ไต้หวันเย ขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะค่ะค่ะ
เรียนเอาประเด็นนี้ก่อนคุณประนอมบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำถูกลวนลามจากนายจ้างเก่าเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมแล้วพอเกิดเหตุปุ๊บวันรุ่งขึ้นยังอยู่ในเดือนพฤษภาคมนะคะก็ไปแจ้งเลย
คำถามคือว่า ในส่วนของสำนักงานแรงงานไทเปเนี่ยรับเรื่องคุณประนอมเมื่อไหร่คะ
เรารับเรื่องของคุณประนอมเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาค่ะ

โดยทางศูนย์โฮปที่ทางกองแรงงานเมืองนครเถาหยวนนะคะเป็นผู้ส่ง เอ่อไปไปพักไว้ระหว่างพักพิงเอ่อหลังจากที่มีเหตุการณ์นะคะ หนึ่งเก้าห้าห้า
แล้วทางศูนย์โฮปก็ประสานเราซึ่งเรามีความสัมพันธ์หรือมีความใกล้ชิดกับทางศูนย์โฮปอยู่นะ
เขาก็แจ้งเรามาเมื่อวันที่หนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งเราก็ โทรประสานไปทางหาคุณประนอมโดยทันทีนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวนะคะเอาขั้นตอนก่อนคือมาถึง ถ้าที่ฉันใช้คำว่าคือถึงมือเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยคือหนึ่งสิงหาคม

ก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยจะอยู่ในความดูแลของไต้หวันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ต้องค่ะใช่ค่ะถูกอยู่ในกองแรงงานนครเถาหยวนนะคะ

ซึ่งเหมือนกระทรวงแรงงานไทยเนี่ยค่ะเขาก็จะมีกระทรวงแรงงานไต้หวัน
ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นเป็นเขตไปแล้วว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ของบริษัทที่น้องอยู่เนี่ยนะคะ

ก็กองแรงงานนครเทาหยวนเนี่ยก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเคสนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ
ทีนี้ในส่วนของกองแรงงานนครเถาหยวนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ตรงกันไหมคะว่าเงื่อนเวลาคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคม

เราได้สอบถามทางกองแรงงานนะคะ
เขาก็แจ้งว่าทางเหมือนว่าทางน้องเนี่ยได้แจ้งหนึ่งเก้า
ขอย้ำตรงนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เรานะคะ

เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาแต่ว่าเวลาก็คงจะคลาดเคลื่อน
อันนี้ดิฉันไม่คิดว่ามันเป็นประเด็นสำหรับดิฉันนะคะ

แต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเราเข้าไปดูแล
สิงหาค่ะเราเข้าไปดูแลเนื่องจากเราได้รับแจ้ง
คืออย่างนี้ค่ะที่เรียนถามขออภัยค่ะที่แทรก
คือที่ถามเรื่องเงื่อนเวลาเพราะว่ามันมีผลนะคะ
สมมุติว่าถ้านี่เป็นกรณีที่แรงงานไทยเจอปัญหา
มันแปลว่ามันจะสามารถอาจจะเกิดแบบนี้กับแรงงานคนอื่นได้
ทีนี้มันที่มันช้าหรือมันเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าขึ้นอยู่กับไต้หวัน
ว่าจะแจ้งแรงงานไทยหมายถึง

ค่ะเราค่ะคือในนี้ระบบในการช่วยเหลือแรงงานที่ที่ไต้หวันนะคะ
เขาจะมีอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วคือสายด่วนหนึ่งเก้า
จะเป็นระบบที่เขาดูแลการร้องทุกข์แรงงานที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ล่ามที่เป็นคนภาษาท้องถิ่น
เช่นไทยพม่าไทยเวียดนามเหล่านี้
เพราะฉะนั้นทางคุณประนอมก็จะสะดวกที่ได้คุยกับคนที่เป็นคนไทย
แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานแรงงานไทยนะคะ
แต่เมื่อส่งเรื่องไปเนี่ยเขาก็จะดูว่าเป็นเขตไหน
เขตนี้ก็คือเขตนครเถาหยวนซึ่งอยู่ในบริเวณที่มีสนามบินเราเนี่ยนะคะสนามบินของเขา ค่ะ
เขาต้องดำเนินแล้วมีการสอบข้อที่จริง
แต่ในระหว่างที่เขาสอบยิงเขาก็ดึงทางคุณดึงตัวมา
ค่ะ ฉันขอเป็นข้อมูลร่วมกันเลยนะคะ ก็ดูแลแรงงานไทยค่ะ

คือเบอร์ที่ไม่ใช่ของทางหน่วยงานซึ่งเป็นของรัฐบาลไทย

คำถามคือว่าจริงแล้วกระทรวงแรงงาน
แม้แต่สำนักงานแรงงานไทเปซึ่งข้าราชการไทยต้องดูแลเนี่ย
อย่างนี้นะคะเรามีเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเราเผยแพร่มาอยู่ในเว็บไซต์ก็มีนะคะ
เรามีเฟซบุ๊กนะครับให้เรียกเลยคำว่าสำนักงานแรงงานไทย

ใช่ค่ะและคือช่วงนี้เนี่ยเรารับเคสทางเฟซบุ๊กเนี่ยเยอะมากนะคะ
แล้วก็ถือว่าตรงตัวแล้วเร็วนะคะ
ก็อาจในเรื่องนี้ก็ดิฉันก็ต้องขอรับไปเรื่องพัฒนาเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะ
ว่ารายงานอาจจะเป็นรายงานท่านใหม่อาจจะยังไม่ทราบ
อาจจะเข้าใจว่าว่าหน่วยงานเป็นหน่วยงานที่ร่วมกัน
หรือเป็นอะไรอย่างนี้จะเกิดความสับสนค่ะ
ค่ะคนที่จะช่วยดำเนินการในการดำเนินคดีกับ อดีตนายจ้างเนี่ยต้องเป็นใครคะ
ต้องเป็นกระทรวงแรงงานไต้หวันค่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการท้องถิ่นมันเป็นไปตามกฎหมายแรงงานของเขานะคะ

ถ้าอย่างนี้นะถ้าสมมุติเป็นแรงงานที่อาจจะขออนุญาตนะคะ
อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายไม่ได้เรียนมาเฉพาะด้านนี้
คือไม่ได้รู้เรื่องราวรายละเอียดแบบนี้ใครประกบแรงงานไทยคะ
ถ้าเราได้รับเรื่องเนี่ยเราประกบทันทีนะคะ
เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มีหน้าที่คุ้มครองแรงงานไทยโดย
โดยหน้าที่อยู่แล้วนะคะคราวนี้เป็นประเด็นก็คือเราได้รับรู้รับทราบเมื่อเดือนหนึ่งสิงหา
นะคะเราก็เลยเข้าหน้าที่ของเราก็คือ
สอบถามว่าจะให้เราช่วยอะไรได้บ้างเช่นอยากจะทำงานหรือไม่
ไม่ได้ทำงานมามาหลายเดือนนะคะสองเดือนประมาณนี้นะคะ
ก็เราเข้าการทำงานใหม่เนี่ยเดือนละประมาณสองหมื่น
คุณรัฐวันค่ะ ค่ะขอขออภัยค่ะ แต่ณจุดขาค่ะ
คือเราเรามีเวลาไม่ไม่มากนะคะเรียนขอเอาเป็นคำ
สุดท้ายเพราะเดี๋ยวคุณรัฐวันน่าจะได้ต้องมีโอกาสมาออกรายการเราบ้างนะคะ
จะได้ชี้แจงมากกว่านี้เอาแค่นี้ค่ะคือตอนนี้เนี่ยคุณรัฐวันนะคะ
ยืนยันว่า หนึ่งเก้าห้าห้า ที่คุณประนอมใช้เป็นของไต้หวัน
แล้วเรื่องที่ถึงมือช้าเนี่ยไม่ใช่ขั้นตอนว่าช้าที่รัฐบาลไทย
หมายถึงว่าแรงงานไทยสำนักงานแรงงานไทยที่นู่นรับวันที่หนึ่งสิงหาจริง
แล้วเบอร์ที่ ประชาสัมพันธ์ให้แรงงานไทยที่ไต้หวันใช้ไม่ใช่ หนึ่งเก้าห้าใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ฮอตไลน์ของคือเราไม่มีฮอตไลน์ในประเทศนี้นะคะ
ขอเผยแพร่ตรงนี้เลยได้ไหมคะว่าเบอร์ของเราเบอร์อะไร
ศูนย์สองสองเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามนะคะ ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ เบอร์นี้เลย
เหลือเวลาแค่นี้เดี๋ยวเราได้คุยกันใหม่
ขออภัย จริงๆ นะคะ ขอบพระคุณท่านนะ คะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณจอมขวัญครับ
คือผมเป็นห่วงแรงงานไทยที่อยู่ไต้หวันอยู่ต่างประเทศ
คำว่าสายด่วนหนึ่งเก้าห้าห้าให้คนไทยทั้งประเทศได้ ดู อ่า
เขียนชัดเจนว่าช่วยแรงงานไทยในไต้หวันในไทเป
ลองพิมพ์ดูครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่จริงนี่ต้องเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
สั่งลบให้หมด แล้วโฆษณาได้ไงหมดเลยฮะ อะ อะถ้าสมมติถ้า
ถ้าเรียนจะแย้งทนายสงการนะบอกอะมันนี่มัน ครับ
ไม่ดิฉันกำลังจะบอกว่าเอาทางตรง ครับ
คือว่าก่อนเดินทางไปไต้หวัน อ่ากระทรวงแรงงานหรือหน่วยงานเกี่ยวกับ อ่า
แรงงานเนี่ยบอกเราว่าถ้ามีปัญหาให้โทรหาใครดิฉันอยากทราบแบบนี้
เก้าห้าห้าเบอร์เดียวค่ะ ทุกคนแรงงานไทยผมถาม
ผมไม่เคยเชื่อ คุณประนอมเลยนะครับ ค่ะ ไม่เคยโฆษณาเบอร์นี้เลยค่ะ
เอางี้เบอร์หนึ่งเก้าห้าห้าเนี่ยที่เราไปเนี่ยหลังสุดเนี่ย
เขาก็ยังโปรโมทว่าให้ใช้เบอร์นี้เหรอ หนึ่งเก้าห้าห้าค่ะ
แรงงานไทยทุกคนทราบหนึ่งเก้าห้าห้าเท่านั้นไอ้ศูนย์สองศูนย์ ไอ้เนี่ยไม่มีหรอกครับ
ถามแรงงานไทยทุกคนได้เลยค่ะว่า มีไหม ต่อ สายเดี๋ยวนี้ได้เลยครับ
อ่าคุณคุณประนอมรู้ไหมว่าที่เราไปแจ้งอะไม่ใช่หน่วยงานของไทย
ค่ะ อันนั้นไม่ทราบว่าคือเขาแจ้งไว้แล้วว่า รู้ไหม
ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาให้โทรหนึ่งเก้าห้าห้าแต่ถ้าไม่ใช่แรงงานไทยโทร
เพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยโดยตรงเนี่ย คุณให้เรา มาทำไมหนึ่งเก้าห้าแล้วจะโฆษณาทำไม
คุณให้แรงงานไทยทุกคนทำไม เรียนย้ำอีกทีนะว่าคือ
ทางตรงเนี่ยไม่ใช่ไปหาใน Google Google เนี่ยนะ คือเขาบอกแรงงาน ไทยก่อนไปอะ ทีนี้ ระหว่าง อะ อะอะอะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่บอก เลยค่ะ ก่อนไปทุกคนแจ้งแรงงานไทยทุกคน ไม่มีครับ คุณจอมขวัญครับ นิดนึง ผมไม่เคยเชื่อคุณประนอมเลยตอนแรกนะ ผมตรวจสอบทุกเรื่องแม้กระทั่งว่าไปอยู่ที่
ศูนย์โฮป ผมถามแรงงานไทยที่ส่งข้อมูลมาหนึ่งเก้าห้าห้าทุกคน
ผมอยากจะกราบเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ ท่านสั่งสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ

เหตุเกิด ยี่สิบเจ็ด พฤษภา ยี่สิบแปด แจ้งความว่า
ถูกลวนลามกระทำอนาจาร ดีไม่ถูกข่มขืน อะ
กว่าจะรับเรื่องหนึ่งสิงหาเกือบสามเดือน
ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
ให้นึกถึงว่าแรงงานไทยเป็นญาติพี่น้องเป็นญาติโกโหติ กา ค่ะ

ขอปิดท้ายเวลาหมดแล้วเดี๋ยวขอปิดท้ายคุณประนอมพูดหน่อยว่า
คือกลับมาคราวนี้นี่ต้องการดำเนินการเรื่องอะไรบ้าง
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น
หรือว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา
ที่เราโดนกระทำอยู่ที่โน่นนะคะ
ตามกฎหมายแรงงานทุกอย่างที่
สมควรจะได้รับจากตรงไหนมั่ง
แล้วในส่วนโทษนะคะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือ
ส่วนของการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่
กระทรวงแรงงานที่นู่นเนี่ยเราเราติดใจไหม

ก็ยังติดใจอยู่ค่ะก็ยังติดใจอยู่
แรงงานทุกคนที่อยู่ที่โน่นก็ติดใจเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่เราคนเดียว
ในเมื่อคุณหนึ่งเก้าห้าห้าคุณให้มาเนี่ย
ไม่ได้ช่วยแรงงานไทยโดยตรงแล้ว
แจ้งให้แรงงานไทยทราบทำไมก่อนที่จะบิน
ดิฉันขอเท่านี้ก่อนนะเพราะเวลาหมดนะ

เพราะต้องฟังทางกระทรวงแรงงานด้วยนะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป